ทีนี้คลิปนี้จะให้ดูให้นึกถึงคำว่า
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวหาดจอมเทียนที่พัทยา
คุณผู้ชมเหลือไปเห็นมือถือโทรศัพท์ไม่รู้ของใครตกอยู่
ก็เลยเก็บแล้วเอาไปตามหาเจ้าของ
วิธีการคือไปโพสต์ลงในเพจพัทยา สองพันยี่สิบ ค่ะคุณผู้ชม

พอมีคนติดต่อเข้ามาก็นัดเจอกันจะส่งของคืนนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะพฤติกรรมแบบนี้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าแหม
ถ่าย ครับ ใช่มันชนกันพอดีครับ ครับพี่เจ้าของโทรศัพท์เนาะ ครับเพื่อความสบายใจนะครับ
พี่เป็นครูนะเว้ย พี่เป็นครูนะเว้ยพี่ต้องซื่อตรงนะเว้ย

ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมิจฉาชีพมาขโมยไปทำยังไง
อืม คือมันก็มองได้เป็นสองมุมนะคะ

แต่ว่าคนที่เก็บโทรศัพท์มือถือได้
แล้วก็เอาไปโพสต์ในเพจเพื่อประกาศตามหาเจ้าของ
เขาบอกว่าเขารู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคในน้ำเสียง
แล้วก็กริยาท่าทางของเจ้าของโทรศัพท์ที่
ทำอย่างกับเขาเป็นมิจฉาชีพอะไรแบบนั้น
แล้วก็ท่าทีคือเย็นชาน้ำเสียงดูสิคะคุณผู้ชม
ต้นเรื่องก่อนเล่าย้อนกลับไปค่ะ
พลเมืองดีคนนี้ชื่อว่าคุณอนุรักษ์นามสกุลบุญนาคนะคะ

ที่บริเวณหาดจอมเทียนช่วงเย็นของวันที่
พฤษภาคมที่ผ่านมานี่ค่ะคุณผู้ชม
เครื่องนี้แหละค่ะที่เขาไปเก็บได้นะคะ
นี่ค่ะ หลายหมื่นอยู่นะคะ
ทีนี้เขาทำไงล่ะด้วยความปรารถนาดีความหวังดีอะเนาะ
ไปโพสต์ตามหาเจ้าของในเพจพัทยาทอล์กสองพันยี่สิบ

เสร็จปุ๊บมีคนติดต่อกลับมาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของ
ก็เลยนัดกันระหว่างคุณอนุรักษ์กับคนที่ติดต่อกลับมา

นัดเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพัทยาใต้
ตอนนั้นคุณอนุรักษ์บอกว่า
เข้าใจถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเป็นเจ้าของโทรศัพท์เนี่ย
มันก็ต้องมีการตรวจสอบรีเช็คกันหน่อยนะคะ

อยากให้เจ้าของเนี่ยช่วย กดรหัสปลดล็อกต่อหน้าให้ดูหน่อย เนี่ย อ๋อ

เออ ผมดิฉันเป็นครูนะเป็นครูต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงสิ

แต่ว่าคำที่ใช้ว่าเป็นครูพูดอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
หนึ่งบอกว่าเป็นเจ้าของโทรศัพท์
แล้วก็บอกว่าเป็นครูเป็นครูต้องซื่อสัตว์ซื่อตรงสิ
คือจะไม่ปลดล็อกโทรศัพท์ต่อหน้าคุณอนุรักษ์

อืมครูถือศิลป์กี่ข้อคะห้าข้อ

พระสงฆ์ถือศิลปสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ยังไม่ซื่อตรงเลยค่ะ
อ่าทีนี้มันไม่เกี่ยว
คุณอนุรักษ์บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับความเป็นครูไม่เป็นครู

มีคนทั้งสื่อตรงและไม่ซื่อตรงนะคะ
แค่อยากจะเห็นว่าคุณปลดล็อกได้เท่านั้น
ไม่ใช่เป็นคนที่แอบอ้างเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไป

แต่ว่าตัวเขาบอกว่า รู้สึกว่าเสียความรู้สึก
เพราะว่าท่าทีและทีท่าที่ครูคนนั้นแสดง
กลับมาที่คุณอนุรักษ์เนี่ยเหมือนแบบดูแข็ง

ไม่ได้แบบยินดียินร้ายกับสิ่งที่

เป็นเรานี่เราขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะ

นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ข้อมูลเนี่ยโอ้โห
ภาพถ่ายต่างๆนี่มันย้อนกลับไปถ่ายไม่ใหม่ถ่ายใหม่ไม่ได้นะคะ ครับ
พลเมืองดีก็คือคุณอนุรักษ์บอกว่าที่โพสต์เนี่ย
ก็ตั้งใจตั้งใจดีแต่ว่าครั้งหน้า
จะไม่เก็บแล้วจะทำเป็นมองไม่เห็นแล้วนะ

บรรทอนไป อ่านะคะ
ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคนเข้าไปชมไปแชร์เยอะมากเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมคุณอนุรักษ์ที่นำของที่เก็บได้
มาโพสต์ตามหาเจ้าของนะคะแล้วก็ตำหนิคนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือว่า
ต่อให้คุณเป็นถึงครูบาอาจารย์แต่สิ่งที่คุณทำนี่แหม
ดูเหมือนก็แบบเนาะมันไม่ค่อยโอเคอะ
อ่าก็แล้วแต่มุมมองนะคะแต่ว่าชื่นชมคุณอนุรักษ์นะคะ
เหนือสิ่งอื่นใดที่เก็บของของคนอื่นได้แล้วก็ไม่เอาไปเป็นของตัวเอง